ต้องยอมรับอย่างหนึ่งหลังจากที่เพื่อไทยแถลงข่าว
รวมทั้งก้าวไกลที่จบไปเมื่อสักครู่นะ
ตอนนี้ในโลกออนไลน์เนี่ยร้อนระอุมาก

เข้าไปตรวจสอบในเทรนด์ทวิตเตอร์ตอนนี้อันดับหนึ่ง
มาดูความเคลื่อนไหวกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้คนกำลัง
อารมณ์กำลังมากับเรื่องของบรรยากาศการเมืองนะตอนนี้นะครับ
อย่างทางด้านของนาวากาตรีสิทธาธิวารีนะครับ
เลขาธิการภักดิ์ไทยสร้างไทยโอ้โหอันนี้คือผู้มาก่อนการนะฮะ
มีการโพสต์ก่อนที่เพื่อไทยจะแถลงข่าวด้วยซ้ำไป
แค่แฮสแท็กเดียวมันจบแล้วครับนาย
ตอนแรกคือเอ๊ะคนก็หมายถึงอะไรแต่พอแถลงเสร็จปุ๊บโอ้โหนี่แหละฮะ
ผู้มาก่อนการก็คือประโยคสั้นแต่ว่าชัดเจนเหลือเกิน
แล้วคนก็รีทวิตกันเยอะครับจนกลายเป็นแฮสแท็กที่ท็อปเทนทวิตเตอร์ตอนนี้เลยนะครับ
อีกหนึ่งท่านคือคุณวิโรธลักษณะอดีศรสสเก้าไกลก็โพสต์สั้น
บอกว่าขอมือขวากันหน่อยครับทุกคน
แล้วกำลังฟังเพลงของพี่ตั้มสมประสงค์ครับ

ก็คือเพลง เฉลยตอนจบ ของคุณตั้มสมประสงค์

เพราะว่าเนื้อเพลงทั้งสองเพลงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบ
เหมือนโดนคนที่ไว้ใจหักหลังอะไรอย่างนี้นะครับ
มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแล้วก็รีทวิตเพียบเลยนะฮะ
โดยเฉพาะเพลงที่ชื่อว่าไว้ใจเนี่ยฮะเนื้อเพลงก็คือจุดอ่อน

ทางด้านของนายชูวิทย์กระมวลวิสิตโพสต์แรงเหมือนกัน
บอกว่าไม่มีประชุมแปดพักอีกแล้ว
ก้าวไกลไม่โหวตให้เพื่อไทยในวันที่สี่
เพื่อไทยถือโอกาสข้ามคั่วแยกออกจากก้าวไกล
เพื่อไทยจะแถลงจับคั่วใหม่ก่อนโหวตนายก

เพื่อไทยเป็นรัฐบาลและเสนอเศรษฐาเป็นนายก

งานแฉเพื่อชาติครั้งสำคัญในชีวิตความซื่อสัตว์เป็นที่ประจักษ์ของว่าที่นายกตัวสูงสูง
แล้วก็ทิ้งท้ายโพสต์ด้วยว่าโปรดติดตามชูวิทย์นะครับ
นี่โอ้โหแสดงว่าจะมีอีกหลาย episode ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เขาบอกจะแถลงแล้วก็ยังไม่ได้แถลง
บอกรอหลังจากมีความชัดเจนก่อนถึงจะแถลง

อีกหนึ่งคนที่โพสต์ครับนะฮะนายอานนท์นำพาครับ
ทนายความด้านสิทธิมนุษยชนโพสต์คำเดียว

ลาก่อยใช่ไหมไม่ใช่ลาก่อนนะ ลาก่

มันจะหมายถึงอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ

ก้าวไกลได้กระชากลากไส้กี่ขดกี่ขดของ
พวกที่แอบฝังลึกในระบบประชาธิปไตยออกมาให้ประชาชนได้รู้แล้ว ต่อไปก็คือแต่งหล่อรอเป็นรัฐบาลสมัยหน้าแบบสง่างามอะไร
แบบนี้นะฮะคนก็คอมเมนต์กันเยอะนะครับนะบางคนก็บอกว่าโอ้โหเห็นตั้งแต่เรื่องของการ

สวอีกท่านหนึ่งก็โพสต์เหมือนกันนะฮะ

สวิตช์สวตบตาเป็นฝ่ายค้าน

ถอยรอจังหวะปรับคอรมอแก้ หนึ่งหนึ่งสอง

แฮชแท็กนี้ก็มีผู้มาก่อนการ

คือต้องบอกว่าวันนี้ความร้อนแรง

คือถ้าใครความดันสูงอย่าเข้าออนไลน์นะวันนี้

วันนี้ร้อนแรงมากจริงหลังจากที่มีความชัดเจนนะคะ

อีกแฮชแท็กหนึ่งนะคุณก๊อฟที่ร้อนแรงพอ

คือเขาบอกตีคู่กันมาเลยก็คือแฮชแท็ก

คือหลายคอมเมนต์เนี่ยนะคะเอาคลิปต่าง
ที่พักเพื่อไทยเคยลั่นวาจาเอาไว้อะค่ะเนี่ย

เวลาดีเบตเวลาออกรายการ
ทุกขั้นตอนมันมีคลิปเก็บเอาไว้ได้หมดนะคะ
หลายคอมเมนต์ก็จะเอาคลิปที่พักเพื่อไทย

ไม่ว่ายังไงไม่มีทางยอมจับมือกับพลังประชารัฐ
โดยเฉพาะคุณหมอชนน่านเนี่ยค่ะ

เขาจะลาออกและตั้งคำถามกลับว่า
ลืมคำพูดตัวเองไปแล้วหรือไง

ก็มียกสำนวนไทยค่ะ

ไล่ไปให้พ้นไม่ใยดี

ก็โพสต์นะคะโพสต์เช่นเดียวกัน

ร้องไห้เหมือนกับ

โพสต์นี้เป็นความเห็นที่น่าสนใจ

ก็ลงความเห็นว่าประมาณว่า
ที่เพื่อไทยยอมเสียสละถูกด่า
เพราะมองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูล

พอโพสต์โพสต์นี้ลงมาเนี่ยคอมเมนต์เยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ

บอกร้องเพลงหมากเกมนี้
ฉันก็รู้ว่าจะต้องลงเอยอย่างไร

กับการเมืองที่เกิดขึ้น

โมงครึ่งแล้วคนก็จับตากันมาตลอด

แต่ว่าสิ่งที่ต้องจับตาคือการโหวตเลือกนายก